อยู่ที่ไหนก็คือเพชร น้ำ

สมเป็นเพชรเข้มข้น
กลับเข้ามาสู่รายการเพชรดาราประกายเพชร
และแน่นอนนะครับวันนี้เพชรดาราทั้งหกคนนะ
ครับจะมาขับกล่อมบทเพลงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันในธีมเพลง
เพลงแก้เพลงเกี้ยวนะครับผม

เพลงนี้นะฮะที่กำลังจะร้องต่อไปโดยน้องเจมส์นะครับผม
เป็นเพลงที่ไพร้อมากและเหมาะกับผมมากเลย
เพราะว่าผมนี่ใครๆก็ยังเรียกพี่อยู่ครับผม
ใครเรียกพี่ปุ๊บให้ตังค์เลยเด็กๆเรียกลุงตบป้าบ
ไม่ได้ครับเรียกพี่ปุ๊บเอาตังค์ไปกินหนมเลย

เรียกพี่ได้ไหมน้องเจมส์เพชรดารา
เรียกพี่ได
ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า
ถ้าเรียกอา ลดมา พัน เรียกลุงเลิกกัน ไม่ให้สักพันแน่นอน
ผมที่ขาวเหมือนดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อย
ขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน
เรี่ยวแรงดีไม่มีย่อย่อนแน่นอนขวัญตากินกล้วยน้ำวาครึ่งหวีทุกวัน
เกิดนานไปนิด
หัวใจยังหนุ่มกระถวย
กระชุ่มชะกัน
อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวัน
ท่านยมบาล
อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อย
คนหนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ
ที่ไร หัวใจจะวายแทบหมดความหมายของชายชาตรี
ผมที่ขาวเหมือนดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อย
ขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน
เรี่ยวแรงดีไม่มีย่อย่อนแน่นอนควันตากินกล้วยน้ำวาครึ่งหวีทุกวัน
เกิดนานไปนิด หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน
อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวัน ท่านยมบาลจะให้ไปไหน ก็ไป
ขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อย คนหนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ
ถ้าเรียกลุงเรียกอาที่ไร หัวใจจะวายแทบหมดความหมายของชายชาตรี ขอบคุณครับนะฮะก็จบกันไปแล้วกับเรียกพี่ได้ไหมนะฮะ ขอบอกอายุหน่อยได้ไหมเนี่ย ผมอายุสิบเก้านะแต่หน้านี่ไปสี่
แล้วฮะ อะฟังหนุ่มๆร้องไปแล้ว มีสาวๆอีกคนหนึ่ง เขาจะมาร้องแก้ในบทเพลงที่มีชื่อว่าเรียกพี่ยังไหว
ไปพบกันเลยครับกับนับตังค์ครับ
เรียกพี่ยังไหว ด้วยความเต็มใจไม่ต้องมาให้หมื่นห้า
ก็หน้าตาไม่มีริ้วรอยถึงวัยทยอยจะเกินครึ่งร้อยสิบปี
ต้องระวังให้ดีตัวต่ออย่าให้มันต่อย
เส้นผมเหลือน้อยและนะคุณพี่

ปล่อยให้ขาวมันดังเส้นมีก็ดีเหมือนกัน
อีกสองหมื่นวันก็ชินไป
พ่อเคยบอกไว้
กินดองเมื่อไหร่รับรองงานใหญ่กึกกล้อง
ต้องสั่งจองโต๊ะจีนสามพัน
สามคืนสามวันจัดงานกินเลี้ยงให้ฟรี
ปลูกเรือนหอทรงไทยหลังใหญ่ให้เราสองคน
ได้รวมกุศล รักกันนาน นาน
ข้าไหว้ผีเพราะไม่ต้องการ
ท่านให้เก็บออม ออกค่าผ้าอ้อม
ร้อยล้านก็พอ

ดีตัวต่อ อย่าให้มันต่อยเส้นผม
เหลือน้อยและนะคุณพี่ ปล่อยให้
ก็ดีเหมือนกัน อีก

เอง พ่อ
เคยบอกไว้ กินดองเมื่อไรรับรองงานใหญ่กึกก้อง
ต้องสั่งจองโต๊ะจีนสามพันสามคืนสามวัน จัดงานกินเลี้ยงให้ฟรี
ปลูกเรือนหอทรงไทยหลังใหญ่ให้เราสองคน ได้ร่วมกุศลรักกันนานนาน
ข้าไหว้ผีเพราะไม่ต้องการท่านให้เก็บออมขอข้าพาออมร้อยล้านก็

เพลงนี้เคยร้องมาก่อนกันป่ะ ไม่เคยครับ

ท่านอาจารย์ชนละทีเนี่ยคือไปกินข้าว

กติอะไรเงี้ยครับแล้วก็เด็กเสิร์ฟมาถามว่า ลุงจะเอาอะไรเพิ่มไหมคะ ลุงจะ ครับ ลุง อาจารย์ มองเลย
นะ เออ เพิ่มไหมคะ ก็เลยมองแบบ เท่านั้นแหละท่านก็แต่งเพลงตรงนั้นเลยครับเรียกพี่ได้ไหมใช่ ครับ เพราะคำ ว่าลุงคำ เดียว ทำไมเรียกลุงวะ เรียกพี่เด้ เรียก พี่เนี่ยให้เท่านี้เลยนะเว้ยมันแก่นะไงแต่ใจยังไหวอยู่ นะเอ่อคำถามสุดท้าย อยากแต่งเพลงแบบ คุณครูชลธีธารทองไหมเออ ใช่ ใช ครับ ครับผม
หนูอยากแต่งเพลงแบบอาจารย์ชนละทีค่ะ

ลองลอง เพลงนี้หนูร้องให้พ่อได้ฟัง ด้วยใจที่หวัง ให้ดังไป
ถึงหูพ่อ พ่ออยู่ต่างถิ่นหากินอยู่กทม หนูคิดถึงพ่อเฝ้ารอด้วยใจห่วงหา ไม่ เฮ้ยเพราะ เพราะนะ เราเรามีไหมเรามีไหม

ที่แต่ง
วะพักให้สองคนนี้ไปแต่งเพลงขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
แล้วเดี๋ยวกลับมาเพชรดาราประกายเพชรครับ ไหลเนี่ย

สิ่งห่วงที่พี่สั่งนักสั่งหนา
จะไม่ให้ชายไหนมาเยี่ยมซ้ำรอย
นี้ อะไร อะไร ใช่ ครับใช่ เฮ้ยนู่นนู่นนู่น ค่ะ
เดี๋ยว

ก็คือเพชร น้
งามเสด็จสมเป็นเพชร